เอ้าแต่เรื่องต่อไปไม่แน่ใจว่าจะชอบหรือเปล่า

จับด้วยมือเปล่านี่แหละค่ะ
ลงกระสอบไปแล้ว
คือเอาบอกไว้ก่อนนะถ้าไม่มีความชำนาญ

บอกเลยว่าครูโยเจ้าหน้าที่ดับเพลิงและกู้ภัย
จากสถานีดับเพลิงบางเขนท่านนี้

จับไปจับมาแกว่งไปแกว่งมา
นี่มีจังหวะที่มันเหมือนกับชูคอจะสู้ด้วย
คุณผู้ชม เชื่อไหมเนี่ยคุณชิสาเล่าข่าวนี้อยู่ ค่ะ
บางจังหวะที่มันจะฉกจะฉกเนี่ย

เราเสียวไปด้วยไง ลุ้นค่ะคุณชนะคุณใบตองคุณผู้ชมค่ะ
ที่เห็นอยู่นี้เนี่ยเขาก็เป็นคลิปการสอนจับงู
ไม่ให้จับให้งูลอยตัวค่ะ
เพราะว่างูมันจะบิดตัวแล้วแว้งกัดนะคะ
ต้องจับงูให้ตัวมันติดพื้น
คือพยายามดึงหรือว่ากดหางมันให้มันอยู่กับพื้น

ก็เป็นเทคนิคเป็นวิธีการที่ครูโยเนี่ยเขากำลังสอนเจ้าหน้าที่ดับเพลิงและกู้ภัยด้วยกันนะคะ ครับ
คือเริ่มจากการจับหางูเห่าก่อนนะคะ
จับหางงูแล้วต้องบังคับหัวมันด้วย
คือถ้ามันชูคอขึ้นมาจะฉกแล้วก็ต้องมีวิธีทำยังไงให้งูเนี่ยมันอ่อนตัวลง

สุดท้ายเนี่ยก็คือใส่กระสอบลงอย่างง่ายดาย
บอกเลยว่าครูเนี่ยชำนาญมากจริงนะคะ
เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนาะการจับงูไม่ว่าจะเป็นชนิดไหน
เราก็มักเห็นจะต้องใช้อุปกรณ์ในการจับเนอะ
แต่กรณีแบบนี้อาจจะใช้ในกรณีที่เราฉุกเฉินหาอุปกรณ์ไม่ทัน
ดังนั้นการจับงูมือเปล่าก็ทำได้เพียงแค่ต้องฝึกฝนอย่างชำนาญนะคะ

ถ้าเราเจองูก็ให้กู้ภัย
ให้เจ้าที่ที่เชี่ยวชาญเข้ามาช่วยดูแลแล้วกันนะคะ
เพราะถ้าหากพลาดแล้วก็คือถึงตายนะคะ จริง
เราเคยเห็นว่าถ้าจับงูเห่าหรืออะไรแบบนี้งูจงอาง
เขาจะให้มันเลื้อยเข้ากล่องเอง
แต่อันนี้เขาจับมันหย่อนลงไปได้
แล้วก็เหมือนล่อให้มันค่อยเข้าไป
มีวิธีเพื่อให้เขาเข้าไปเองได้

ไอ้ช็อตอย่างนี้จังหวะอย่างนี้ระวัง
เข้าตาเลยนะ บางทีมันพ่นพิษ

พ่นพิษเข้าตาเนี่ยต้องถอดลูกตาออกมาแล้วก็ล้างน้ำสะอาด